ผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันนะฮะหลายคนไปพักผ่อนช่วงปีใหม่ไปนอนเต็นท์นะคุณไป กางเต็นท์นอนกะจะชิ ลกับธรรมชาติ ทีนี้ครับ คนหนึ่งก็ไปกางเต็นท์นอนเหมือนกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งกะจะชิลกับธรรมชาติยามค่ำคืนค่ำคืนจะได้นอนฟังเสียงอะไรคุณ เสียงจิ้งหรีดเรไร ปรากฏเนี่ยไม่ได้นอนเลยฮะฟังแต่เสียงร้ออืม ค่ะ เออ อืม ใช่ๆงเพล
ของคนเต็นท์ฝั่งตรงข้าม คุณผู้ชมเขาก็เลยอัดคลิปเนี่ยมาให้ดูกันนะฮะ โอ้ เที่ยงคืนกว่าแล้ว แก๊งนู้นเขายังเสียงดังกันอยู่เลยอะ
เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
มีการตะโกนมาด้วยนะบอกว่า
ฝั่งนู้น ไม่ต้องนอนฝั่งนู้นอย่าเพิ่งนอน
ไม่นอนได้ไงทุกคนมันเที่ยงคืนแล้ว
นี้ เขาหลับเขานอนอะเฮ้ยเบาหน่อยเฮ้ย ตอนนี้มีเต็นท์ข้างๆที่อยู่ฝั่งฝั่งผมอะเขา
เขาตะโกนไปฝั่งนู้นแล้วร้านฝั่งนู้น ร้านที่อยู่ข้างฝั่งนู้นก็มีแต่การบอกเอาเลยเอาเลย

เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ผมอยู่ในเต็นท์นะทุกคนผมออกไปถ่ายไม่ได้นะ
ผมออกไปถ่ายไม่ได้นะครับ อันนี้คือเสียงของเต็นท์ที่อยู่ข้างๆนะ โอ้โหคุณ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ยินไหมได้ยินนะไม่ใช่เสียงดังนะเสียง เต็นท์ข้างๆที่ตะโกนด่าเฮ้ยเฮ้ยเขาจะหลับจะนอนเบาๆหน่อยเฮ้ย ครับ อ่าฮะ เออนี่เราไปท่องเที่ยวเราก็อยากสัมผัสธรรมชาติใช่ไหมไม่อยากมา ยินได้ยินเสียงอะไรแบบนี้เนาะมัน ดังลั่นสนั่นทุ่งแบบนี้นะฮะนี่ครับคือ Facebook หนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าต้นพนมทวนเนี่ยเขาโพสต์ไว้บอกว่าทุกคนมีความเห็นยังไงกันครับ ใช่ ค่ะ
เวลานี้เที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด นาที วันที่ สอง มกราคม หกห้า สงสัยพี่ตูนจะเข้าสิง ดูคลิปให้จบนะครับ
ผมนอนฟังมาจะสองชั่วโมงแล้วจนเต็นท์ข้างผมที่กางเต็นท์ด้วยกันเนี่ย
แล้วก็อีกหลายเต็นต์ฝั่งผมไม่พอใจก็เลยตะโกนบอกกลับไปให้เงียบหน่อย
แต่พวกเขายังร้องเพลงต่อที่แห่งหนึ่งในนครนายก
คุณผู้ชมฮะหลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปนะฮะ
ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสงความคิดเห็นกันมากมาย
โกรธแทนโมโหแทนบอกว่าโอ้โหระยะไกลแบบนี้อยู่คนละฝั่งด้วย
ผมขอเสนอครับพกหนังสติ๊กไปด้วยทุกครั้งครับ
เจอแบบนี้นะยิงใส่เลยโอ้โหนะฮะ
บางคนก็บอกโอ้โหดึกดื่นแบบนี้ยังจะมาร้องอีก
เสียงดังยังไม่พอต้องทนเสียงดังที่ผิดคีย์
ทนแบบนี้เนี่ยโอ้โหใครจะทนไหวนะครับ
มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะเลยนะฮะ
ต้นโพสต์ก็คือคุณต้นพนมทวนเนี่ยนะครับ
คุณต้นบอกว่าไปกางเต็นต์นอนคนเดียว

กลายเป็นว่าต้องมาเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวที่พักอยู่รีสอร์ทฝั่งตรงข้าม
นั่งดื่มกินจนเมาร้องเพลงดังตั้งแต่สามทุ่มนะคุณ

คนที่อยู่เต็นต์ข้างคุณต้นก็พยายามตะโกนพูดดีไปแล้ว
บอกให้เลิกเถอะเลิกเถอะค่ะหนวกหูอย่างนี้นะฮะ

สุดท้ายเลยต้องตะโกนด่าพร้อมกับแจกกล้วยไปด้วย
แต่แจกกล้วยในที่มืดแบบนี้หน่อยนะ
เพื่อนของฝั่งนู้นคนที่ร้องเพลงตะโกนขอโทษกลับมาบอกว่า
น้องผมเป็นกะเทยน้องผมเมาอะไรแบบนี้

ฝั่งคุณต้นแล้วก็เต็นต์ต่างฝั่งนี้ฝั่งริมน้ำตรงนี้

จนถึงตีหนึ่งฮะไม่มีเหตุการณ์บานปลายฮะ
เออคุณต้นบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน

ควรจะเข้าไปตักเตือนมีมาตรการที่ชัดเจน
ว่าควรเสียงดังได้ถึงกี่โมงหรือห้ามส่งเสียงดัง
เพราะว่าคนที่มากางเต็นต์มาเที่ยวริมน้ำแบบนี้

เออแล้วก็ถ้อยโพสต์เรื่องราวลงไปเนี่ย

หากไปเที่ยวที่ไหนควรปฏิบัติตัวอย่างไร
ไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นไม่ให้เป็นที่น่ารำคาญ
ปกติเวลาไปกางเต็นต์แบบนี้ประมาณสามสี่ทุ่ม

คือเต็นต์มันไม่เหมือนโรงแรมโรงแรมมันยังเก็บทรงเก็บเสียง
คือเต็นต์เนี่ยนอนกันอยู่เสียงกลนระหว่างเต็นต์ก็ได้ยินแล้ว

คือหลักการกางเต็นต์เนี่ยคือคือไปสัมผัสธรรมชาติ ใช่

ว่าต้องมาฟังเสียงดังแบบนี้นะฮะ